ช่วงพิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปที่วัดทิพยวารีวิหารที่เนี่ยสายมูเขารู้ดีนะว่ามาครบจบในที่เดียวจะปังขนาดไหนติดตามได้ในช่วงพิกัด เฮง พิกัดเฮง
ไม่ต้องไปไกลถึงวัดแชกงหมิวฮ่องกงคุณก็สามารถมาไหว้เทพกังหันลมได้ค่ะในวันนี้นะคะหมอไก่จะพาคุณผู้ชมค่ะมาพัดพาสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพิกัดเฮงค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมาที่วัดทิพยวารีวิหารค่ะ หรือว่าวัดกำโลหยีนะคะ ซึ่งที่วัดนี้ค่ะถือว่าเป็นวัดที่โบราณแล้วก็

ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีค่ะ ปีพศ สองพันสามร้อยสิบเก้า นะคะ

มีชื่อว่าวัดกำโลยีค่ะ
คำว่ากำโลเนี่ยหมายถึงน้ำทิพย์

พอแปลรวมกันค่ะก็คือเป็นคำว่าวัดน้ำทิพย์นั่นเองนะคะ
สาเหตุค่ะที่เรียกว่าวัดน้ำทิพย์ค่ะ
เหตุเพราะว่าที่นี่นะคะมีบ่อน้ำมนต์โบราณศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ที่ชาวบ้านเขามักจะเรียกว่าบ่อน้ำทิพย์นะคะ
ซึ่งจะมีตาน้ำค่ะทำให้บ่อนี้นะคะไม่มีวันเหือดแห้งเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะบ่อน้ำนี้ค่ะมีอยู่ตั้งแต่ตอนสมัยที่เริ่มแรกสร้างวัดเลยค่ะ
และที่สำคัญนะคะที่เป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยค่ะ
ก็คือนี่เลยค่ะจะเป็นเทพมังกรเขียวนะคะ
ถ้าใครที่มาที่วัดนี้ก็ต้องมาไหว้ขอพรเทพมังกรเขียวนะคะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของพิกัดเฮงในวันนี้ค่ะก็คือนี่เลยนะคะ
จะเป็นเทพกังหันลมค่ะที่ช่วยเปลี่ยนดวงชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดีนั่นเองค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่วัดแห่งนี้ค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้บูชาอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พระสังกระจายนะคะขอเกี่ยวกับเรื่องของความรุ่งเรือง
ต่อมาเทพอุ้มสมนะคะถ้าสมมุติว่าใครที่อยากจะให้มีคนช่วยเหลือ
คอยอุปถัมภ์นะคะต้องมาไหว้เทพองค์นี้เลยค่ะ
หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีลูกน้องเยอะเนี่ย
แนะนำเลยค่ะให้นำลูกอมนะคะมาถวาย
เสร็จปุ๊บลาลูกอมนั้นนะคะแล้วก็นำไปแจกจ่ายลูกน้องในบริษัทนะคะ
จะทำให้ลูกน้องเกิดความสามัคคีกลมเกลียวกันค่ะ
ถ้าใครที่อยากจะมีทรัพย์สินมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองนะคะ
ต้องมาไหว้พระแม่ธรณีเพื่อขอพรเลยค่ะ
ส่วนถ้าใครนะคะที่โดนอิทธิพลของปีชงค่ะ
ก็ต้องมาไหว้มาฝากดวงนะคะกับเทพมังกรเขียวค่ะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะที่น้อยคนนักจะรู้ค่ะ

ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้มาขอพรรับรองว่าปังเห็งอย่างแน่นอนค่ะ
ลับการขอพรนะคะอย่างแรกเลยค่ะ
ก็คือให้คุณนะคะเตรียมธนบัตรเอาไว้ค่ะ

จากนั้นค่ะให้ทำการตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานค่ะ
ต่อมานะคะให้เรานะคะนำธนบัตรนี้ค่ะ
มาแตะที่มือท่านนะคะให้ท่านรับรู้ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญทำกุศลของเราในวันนี้
หลังจากนั้นนะคะให้เรานำธนบัตรใบนี้ค่ะ
หยอดใส่กระปุกนะคะที่อยู่ด้านขวาแบบนี้เลยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นเคล็ดลับสำคัญแล้วค่ะ
ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมต้องตั้งใจเลยนะคะ
ก็คือให้เราค่ะทำการหมุนกังหันนะคะ
ถ้าเป็นผู้หญิงค่ะให้ใช้มือซ้ายหมุน
แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะคะให้ใช้มือขวาหมุนนะคะ
ต้องหมุนตามเข็มเรื่องการสามรอบเลยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะให้เราอธิษฐานนะคะ
ให้เทพเจ้าค่ะช่วยเปลี่ยนดวงชะตาของเรา

และนี่นะคะก็คือบ่อน้ำทิพย์ค่ะ
อายุเก่าแก่กว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะ
ก็จะมีเทพมังกรเขียวเฝ้าอยู่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าดวงชะตาไม่ดีนะคะ
ก็สามารถนำน้ำค่ะกลับไปนะคะ
เพื่อไปประพรมร่างกายหรือว่าไปปะพรมรอบบ้าน

หรือว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงดีอยู่แล้วค่ะ
ก็สามารถนำน้ำนี้นะคะมาพรมมาล้างหน้าค่ะ
เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาได้เช่นเดียวกันค่ะ

แล้วเขาบอกว่าที่นี่จะมีเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นเทพเปลี่ยนใจเปลี่ยนดวง
ความหมายก็จะเปลี่ยนดวงเปลี่ยนใจ
คนที่ไม่ชอบเราอย่างนี้กลับมาชอบเรา
แล้วกังหันเนี่ยมันจะมีสี่ใบพัด

โชคลาภอายุยืนแล้วก็สมหวังปรารถนาทุกประการ
หมุนก็ดีมากปังมากเทพเชียร์กงหมิวนะคะ

มากราบไหว้บูชาขอพรที่วัดนี้ค่ะ
เพราะว่าจะปังเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่เกิดในปีรากาค่ะ
เพราะว่าในปีนี้นะคะคุณโดนอิทธิพลของปีชงแบบเต็มเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาสนะคะได้มาแก้ชง
หรือว่าถ้าแก้ชงไปแล้วก็มาไหว้ขอพร
ก็จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้อย่างดีมากเลยค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะความสำเร็จของเราค่ะ

การขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ

คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดทิพยวาลีได้
ทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวและ ติ๊กต็อก ไทยรัฐนิวส์นะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับหมอไก่ ขอบคุณหมอไก่นะคะ บอกเลยว่าปังมากๆเลยไปครบจบในที่เดียวนะคะ